แหมหนุ่มสองคนขี่มอเตอร์ไซค์มาแล้วจะแอบลักไก่กลับรถ
ในที่ที่ไม่ใช่ฝั่งตัวเอง
แต่กระบะเขาเห็นเขาเห็นเขาก็ปีนปีนอันนี้คือเตือนนะ
ฝั่งหนุ่มสองหนุ่มไม่พอใจอาศัยจังหวะตอนที่กระบะติดไฟแดง
ทุบเขาให้ ทุบกระจกมองข้างค่ะคุณผู้ชมให้ดูภาพกันยาวๆนะ โอ้โห
จุดตรงนี้พิกัดตรงนี้นี่ถนนพัฒนาการค่ะคุณผู้ชมเห็นไหม

ถูกต้อง นี่แหละพอจังหวะแบบนี้คุณผู้ชม โอ้โห

และนี่จังหวะตามจังหวะตามตามมานะตามมาถึงปั๊บ
ถึงจังหวะที่ฝั่งกระบะคันที่ติดกล้องเนี่ย
เขาจอดชะลอจอดไฟแดง
แล้วดู เห็นไหม อะไรอะ เมื่อกี้ทำอะไรอะ
คือเหมือนกับคือเหมือนกับว่าเขามาแล้วเขาเตรียมแล้วอะเงื้อแล้วเงื้อแล้วค่ะ
แซงซ้ายแล้วก็ทุบเปรี้ยงไปที่กระจกมองข้างคุณผู้ชม
จังหวะอันนี้ค่ะซึ่งหลังจากนั้นนะ
มอเตอร์ไซคันนี้ฝ่าไฟแดงหนีไปโอ้โห
อะไรบ้างเนี่ยมอเตอร์ไซคันนี้หมวกกันน็อก

เอาอะไรก่อนดีเหรอเอาตัวไอ้คู่นี้มา

อะไรมันจะเยอะแยะขนาดนี้

นักข่าวของเรานะไปหาพี่คนขับกระบะเลยคุณนัทธวัฒน์ค่ะ

คุณนัทวัฒน์เนี่ยเล่าให้ฟังนะบอกว่า
เออเหตุการณ์มันเกิดขึ้น
เมื่อวันที่ยี่สิบห้าที่ผ่านมาผมกับครอบครัวจะออกไปกินข้าวนะ
ฝั่งมอเตอร์ไซค์เนี่ยเขาเบียดแซงมาแล้วก็ลักไก่กลับรถ
ตรงนั้นมันไม่ใช่ฝั่งเขาที่จะต้องกลับ

บีบแต่เตือนไปครั้งหนึ่งไม่คิดไงว่าเขาจะโกรธขนาดที่แบบไล่ตามมาแล้วมาทุบกระจกมองข้างอะลองฟังค่ะ แล้วก็ขับรถไปเรื่อย บีบแตรเตือนเพื่อลดอุบัติเหตุนะครับไม่ใช่

ก็ขอบคุณมากนะครับที่ติดต่อเร่งรัดคดีให้ครับ

เพราะว่าไม่เห็นแผ่นป้ายทะเบียนจะตามช้านิดนึง

แต่เราคือร้อนใจเพราะว่าพวกนี้คือภัยสังคม
ไม่อยากให้ไปทำกับรถคันอื่นอีกนะครับ
ถามคุณผู้ชมก็ได้คุณผู้ชมดูทันไหม

ไอ้คนซ้อนถืออะไร

แต่ไม่รู้ขวดพลาสติกหรือขวดแก้วมองไม่ทัน

ก็พื้นที่ตรงนี้เส้นพัฒนาการนี่

ถ้าจับไม่ได้จับไม่ได้นี่ พูดชื่อดังนะตำรวจสนประเวศ
ถ้าเกิดจับได้ก็จะพูดชื่อดังๆ ก็เมื่อกี้หน้าก็เห็นอยู่เนี่ยเนี่ยมอเตอร์ไซค์
แล้วพี่เขาถ่ายแคปไอ้นี่ได้บ้างเปล่าทะเบียนติดไหม
ก็เขาไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนพี่เบิร์ต
แหมต้องจับนะต้องจับโชว์หน่อย
แต่หน้าคนขับเมื่อกี้ชัดเลยนะว่าคนซ้อนจะใส่แมสอะ
นี่ไงกระจกมอง หลุดไปเลย โอ้ไปเลยกระจก
สรุปคือเรื่องนี้นี่กี่อย่างบ้างเนี่ย
ไม่ใส่หมวกกันน็อกไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนลักไก่กับรถฝ่าไฟแดง
แล้วก็ไปทำลายรถเขากระจกมองข้างหลุดแตกแบบนี้
สอนอประเวศ โอเค สอนอประเวศ อะ ไอ้น้องถ้าไม่ให้ตำรวจเขาจับนะ
วันนี้ก็มาติ๋มติ๋ม มาติ๋มติ๋ม ไปที่สอนอซะ นะครับ ครับ ค่ะ
เพราะว่าพฤติกรรมเองนี่เองเด็กกว่าพี่
พฤติกรรมเองมันเหลือเกินจริงนะ
แต่รอสักข่าวเที่ยงข่าวเย็นน่าจะมีรายงานหน่อย